ทีนี้ฝั่งหมอชนน่านบ้างเมื่อคืนไม่ค่อยได้พูดนะ
เมื่อคืนไม่ค่อยได้พูดแล้วก็คนก็สังเกตอากับกิริยาหรืออวัจนภาษา
ตอนที่มีการนั่งแถลงข่าวด้วยแต่ทีนี้พอมาถึงเช้าวันนี้
เช้าวันนี้นี่ก็ต้องไปเจาะไมค์ถามหมอชนน่านเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเดินทางมาถึงเนี่ยตอนเก้าโมงเก้านาทีดูบรรยากาศเมื่อเช้ากันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ตอนที่หมอชนน่านเดินทางมาถึงเนี่ยนะคะนักข่าวก็ไปถามเกี่ยวกับเรื่องของการเสนอชื่อ
เพราะว่าณตอนนั้นเนี่ยทางหมอชนนั่นก็บอกกับนักข่าวเลยค่ะ
บอกว่าจะคุมเสียงลูกพักไม่ให้แตกแถว
จะเสนอทางอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมธาหัวหน้าพรรคประชาชาติเป็นประธานสภา

แล้วแน่นอนค่ะจะทำให้เห็นภาพใหญ่ของการเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลไปด้วยกัน
แต่ทีนี้ประเด็นที่ถามถึงเรื่องเกี่ยวกับการผลักดันคุณพิธาเป็นนายกเนี่ย
คุณหมอชนนั่นบอกว่าอันนี้มันก็ต้องเป็นไปตามกลไกของรัฐสภา
อาจจะครั้งเดียวแล้วได้เลยแล้วยืนยันนะ

เพราะว่านักข่าวถามประโยคนี้เลยนะ
ที่ว่าจะสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกสุดความสามารถ
ตามข้อตกลงสี่ข้อเมื่อคืนเนี่ย

ฟังเสียงหมอชนน่าในการตอบคำถามนี้นะฮะ ได้มีการพูดคุยด้วยเหตุด้วยผลและทุกคน เห็นภาพใหญ่
ที่เราได้นำเสนอว่าต้องทำงานร่วมกัน ในการจัดตั้งรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยนี่ก็เป็นเป็นข้อสรุปที่ทุกคนยอมรับ มั่นใจว่าคุมได้เป็นไปตามกลไกของสภานะครับของรัฐสภา และแต่กลไกของรัฐสภาครับ แล้วก็จะไม่
มันอาจจะครั้งเดียวได้เลยก็ได้นะครับ ประโยคท่อนสุดท้ายเนี่ยที่ถามถึงเรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรี
ก็เป็นไปตามกลไกของสภาอาจจะโหวตครั้งเดียวได้เลย ครับผมเติมที่เมื่อกี้ที่คุณพิธาพูดถึงอาจารย์วันนอร์ว่า จะต้องสนับสนุนนายพิธาที่ผมเป็นนายกอย่าง
ความสามารถและมีประโยคนี้ โดยดำเนินการตาม เอ็ม โอ ยู ที่แถลงร่วมกันเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกหก ข้อตกลงแรกเลย

นอกจากให้อย่างสุดความสามารถแล้ว

ผมถึงว่าแฟนด้อมส้มด้อมส้มทั้งหลาย

ให้ดำเนินการอย่างสุดความ สามารถสุดความ สามารถ

นั่นหมายถึงผูกรวมแปดพรรค หรือเปล่าครับ
เพราะว่าหมอชนน่านให้สัมภาษณ์อีกนิดหนึ่งอาจารย์เล่าให้ฟัง
คือหมอชนน่านบอกว่าที่เมื่อวานแถลงเนี่ยคือเป็นการแถลงของสองพรรค
แต่ข้อตกลงมันถูกโยงไปทั้งแปดพักหรือเปล่า

เขาตกลงอยู่ในสี่ข้อนั้นด้วยหรือไม่
คือนักข่าวก็งงเพราะเมื่อวานเนี่ยจัดที่นั่งไว้
ครบหกพรรคนะ แต่พอมาถึงใกล้ๆ
ก้าวไกลก็บอกว่าควรจะเป็นแค่สองพรรค
เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย
ก็ถึงบอกว่าเป็นการสื่อสารผิดพลาด
โลโก้พักจากแปดพักก็ลดลงมาเหลือ

แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยที่คุณบุ๊คถามเมื่อสักครู่นี้นะคะ

ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของก้าวไกลกับเพื่อไทย
ไม่ได้มัดรวมที่เหลือด้วยนะครับ
อันนี้หมอชนน่านเขาใช้คำว่า
จริงแล้วในส่วนของหกพักร่วมรัฐบาล
ไม่เกี่ยวข้องกับประเด็นเรื่องของการนิรโทษกรรมอยู่แล้ว
โดยเฉพาะข้อสี่เมื่อวานข้อสี่

คืองอกมาจากเดิมเพราะเดิมเนี่ยไม่ได้มีการพูดสองเรื่อง

เรียกว่ามอบหมายงานผูกมัดกันแหละ
แต่เพราะเอิญว่าพอมีการแถลงสองพักแล้วประธานสภาเนี่ยมาจากประชาชาติ
ซึ่งไม่ได้ขึ้นร่วมแถลงด้วยมันก็เลยเกิดคำถามเกิดขึ้น
เขาก็เขียนหมดเหมือนกันว่าทั้งแปดพักได้พูดคุยหารือกัน
เพียงแต่แถลงการเมื่อวานบนเวทีมีแค่สองพัก
แล้วหัวแถลงการเนี่ยมีเพียงแค่โลโก้สองพัก
แต่ถ้าในเนื้อเนี่ยกล่าวถึงแปดพรรคทั้งหมด อ่า